ใช่ค่ะก็จะไปวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม

ซึ่งนะคะก็คุณแม่ชมพู่ของเราก็
นี่แหละค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นคุณแม่ลูกแฝดแล้วนะคะ

คือคราวนู้นเนี่ยที่เขาไปพี่แจ๊คเขาอุ้มท้องแฝดไปด้วย
แล้วคราวนี้เขาจะเอาลูกออกไปด้วยหรือเปล่า

นะคะเขาก็เตรียมเช่นเดียวกันนะคะ
ก็นี่แหละค่ะคุณชมพู่จะมาอัปเดตค่ะ

การไปเดินพรมแดงที่เมืองคานส์ครั้งนี้
จะเป็นครั้งสุดท้ายจริงหรือเปล่าค่ะนะคะ
แล้วก็ลูกฝาแฝดจะไปด้วยหรือไม่นะคะ
เราไปฟังรายละเอียดทั้งหมดจากคุณชมพู่อรยาเอฮาเกตเลยค่ะ
ก็ไม่รู้หรอกว่าปีสุดท้ายหรือไม่สุดท้าย
แต่ก็คือทำให้เหมือนทุกปีเป็นปีสุดท้ายแค่นั้นเอง
ก็ไม่รู้

ก็คือแค่บอกว่าทำทุกครั้งให้มันเหมือนครั้งสุดท้ายอะไรอย่างนี้ค่ะ
แน่นอนเราก็มีความหวังแล้วว่าเราจะได้กลับมาอีก

แต่ว่าก็แน่นอนมันคือคานมันก็มีมนต์ขลัง
แล้วก็มันมีเอเนอร์จี้มีอะไรบางอย่างที่
ไปทุกครั้งชมก็ได้เอเนอร์จี้ดีกลับมาอะไรอย่างนี้

มาคิดได้ตอนที่ช่วงทริปก่อนอันนี้คือไปปารีสแล้วไปกันทั้งบ้าน
แล้วก็คืออย่างที่บอกก็คือดากว่าแกว่งเปรย์ก็กวาย

แล้วคือเรากลายเป็นว่าเราซึ่งเป็นคนที่ไปทำงานเนี่ย

ก็เลยตัดใจ

ยังจำพี่เลี้ยงได้ก็ต้องไม่ลืมแม่สิอะไรอย่างนี้
สรุปน้องสายฟ้ากับพายุไม่ได้ไปนะคะ
เพราะว่าคุณแม่อยากจะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ
ที่สำคัญเขาบอกปีนี้มาริยาไปด้วย

เพราะว่ามันมีแบบว่าเหมือนอีกคนนึงแคนดิเดตนะคะ
คุณแม่ก็ต้องส่งกำลังใจคุณชมพู่นะคะ

รวมไปถึงข่าวนะคะที่บอกว่าคุณแอนทองผสม

ขอเคลียร์เกี่ยวกับประเด็นผู้จัดคนสวยแอนทองประสม

เอาลูกฝาแฝดมาด้วยให้มาเล่นละครนะคะ

แกไม่ได้พูดกับชมนะ
ยังไม่ได้พูดกับชมนะเรื่องเอาลูกไปเล่นอะไรอย่างนี้
อันนี้คือชมว่าต้องดูดูอนาคตเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าว่าเขาว่าเออ
เขาไปเขาไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูดูพ่อไม่
ไม่น่าจะเชียร์มาก

สำหรับงานละครลูกก็ยังเล็กอยู่ด้วย
คุณชมพู่เขาเนี่ยไปคานแล้วเมื่อไหร่คะ

ถ้าฉันบินไปได้ฉันก็บินแล้วนะคะแต่ว่า
ขอสิขอบอสเราหน้าจอเนี่ยเดี๋ยวบอสก็ดูอยู่เขาก็ให้
ดิฉันยังไม่ผ่านโปรนะคะดิฉันต้องทำงานไถนากันต่อไปค่ะ